มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีกันบ้างค่ะ
ใกล้สิ้นปีแบบนี้ตอนนี้หลายคนกำลังมองหาของขวัญปีใหม่
ให้กับคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อนแล้วก็ครอบครัว
คุณนุ่นกับคุณท็อปแนวการรักธรรมชาติของเขา
ของขวัญแบบคู่รักรักโลกอย่างท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์

เปลี่ยนการให้ตามเทศกาลเป็นการให้แบบไม่สิ้นสุดค่ะ
ที่มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมรวมไปถึงสิ่งแวดล้อม
เขาบอกว่าจะแบ่งออกเป็นเจ็ดชุดด้วยกันนะคะ

ประโยชน์ที่ได้จากการส่งต่อความสุขจากผู้ให้ไปยังผู้รับ
เป็นการตอบแทนความสุขคืนสังคม
ทั้งการช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรี
การสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านบนดอย
รวมไปถึงการเติมเต็มโอกาสให้กับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
เดิมทีเราอาจจะใช้เป็นเหมือนกระเช้า
แต่คราวนี้เราดีไซน์ออกมาให้กลายเป็นถุงผ้า
พอเวลาที่ได้ของรับไปแล้วเนี่ยถุงผ้าเอาเอาไปใช้ต่อได้
แล้วถุงผ้านี้ก็มีความพิเศษคือทำมาจากน้องๆที่เป็นผู้พิการ
ของขวัญที่อยู่ในนี้ เวลาที่เราเอาไปให้เขา
มันไม่ใช่แค่ให้เพื่อเดินหน้าต่อไป
ไม่ใช่ให้แค่แบบคนรับมีความสุข
แต่ว่าการย้อนกลับมาถึงคนที่เป็นผู้ผลิตนะครับเขาจะมีความสุขด้วย

ก็จะเห็นว่าแต่ละชุดเนี่ยเขาจะไปช่วยเหลืออะไรต่อ

อย่างเช่นบางชุดจะไปช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับป่าเขาลำเนา
หรือบางชุดไปช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับทุนการศึกษาของเยาวชนของชาติ

ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากที่ได้แชร์กันมาด้วย
ก็สามารถติดตามรายละเอียดการสั่งจองได้ที่
อย่างที่คุณท็อปบอกไว้นะคะว่าการรับของขวัญมาเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขแค่ผู้รับอย่างเดียว

และอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนโครงการต่าง
ว่าจะเป็นสตรีหรือว่าชุมชนกลุ่มต่าง
ไปถึงน้องผู้พิการจากหลากหลายที่ด้วยนะคะ

ถือว่าเป็นการให้ที่เต็มอิ่มทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างแท้จริงนะคะคุณผู้ชม